คุณผู้ชมครับที่นครปฐม ถ้าคุณผู้ชมเป็นชาวบ้าน
เป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี้จะภาวะไหมล่ะ อยู่ดีใครก็ไม่รู้
เอากระเป๋าเดินทางมาวางไว้ตรงนั้น เออเนี่ยแล้วดูวางแบบเนี้ย กลัวสิ
มันผิดที่ผิดทางผิดสังเกตมีพิรุธไหมเออ
เป็นคุณผู้ชมคิดยังไงดอมคิดว่าข้างในมีอะไร
โอ้โหคือถ้าไม่เป็นของผิดกฎหมาย ก็ชิ้นส่วนศพ เพราะอ่าน ข่าวมาเยอะ อ่า อื อ
ใช่ น้ำแข็งกลัวเป็นระเบิดอะ ระแวง อ่านี่แหละนี่แหละชาวบ้านเขากลัวแบบ
จากตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเขาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่บริเวณจุดทิ้งขยะของตลาดหลักชัยนะครับตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐมครับ
ส่วนกระเป๋าเดินทางสีขาวใหม่เอี่ยมเลยนะใหม่เอี่ยมเลยนี่ไปเปิดแล้วนะครับ
โอ้โหแต่ก่อนที่จะเปิดนี่เขากันประชาชนออกจากพื้นที่ก่อนนะกลัวมันจะบึ้มบั้มขึ้นมา
ที่กระเป๋าดังกล่าวมีอะไร
แต่ที่แน่ไม่ใช่ระเบิดแล้วพอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดเปิดกระเป๋าดูครับ

แต่เป็นกระเป๋าหูหิ้วขนาดเล็กอีกหลายใบเลย เออเขาขายกระเป๋าเปล่านะนอกจากนี้เนี่ย